ช่วงนี้มาพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองกันหน่อยดีกว่า

เป็นประเด็นร้อนสำหรับคนที่มีตำแหน่ง
ทั้งเจ้าหน้าที่รัฐก็ดีตุลาการก่อดี
หรือจะเป็นคณะกรรมการนายกสภาของมหาวิทยาลัย
ไล่ไปจนถึงพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่

เพราะว่าเนื่องจากพรบปปชที่ประกาศออกมา

ผลบังคับใช้สองธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ
ว่าต้องมีการแจ้งบัญชีทรัพย์สินทั้งของตัวเอง
คู่สมรสของบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะทุกคน
ทีนี้ล่ะค่ะกระแสวิภาควิจารณ์เกิดขึ้นเยอะมาก

แล้วก็ขู่จะลาออกกันยกใหญ่เป็นเรื่องเป็นราวกัน

ซึ่งแว่วมาว่าน่าจะต้องมีการขยายเวลาบังคับใช้ค่ะ
หลังจากที่นายนิวัชชัยเกษมมงคลรองเลขา
ที่การคณะกรรมการ ได้เข้าไปหารือกับนายวิษณุเครืองามนะคะ

ทั้งนายกแล้วก็กรรมการสภามหาวิทยาลัยต่างเนี่ย

เพราะว่าไม่พอใจประกาศปปชอันนี้เนี่ย

นายวิศนุเองก็มีข้อเสนอหลายแนวทางอยู่นะคะ
แต่แนวทางที่ดูแล้วน่าจะเป็นไปได้มากที่สุด
ก็คือการขยายเวลาแจ้งบัญชีทรัพย์สินหนี้สิน
ของคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยนี่แหละ

ตามที่นายสมชัยศรีสุธิยากร

สำนักวิชารัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัย

เรื่องนี้ต้องให้คณะกรรมการปปชไปหารือ

น่าจะต้องออกมาก่อนสองธันวาคมนี้แน่นอน
มีการขยายออกไปก่อน ก็ยังยังไม่รู้เวลานะครับอยู่ที่คณะกรรมการนะครับว่าจะอาศัยเวลาศึกษาเท่าไหร่ก็รับ
ประเด็นอันนี้เข้าไป ใช่ครับอาจจะนะครับ ให้ทันก่อนวันที่สอง สรุปแล้วครับเรื่อง สภามหาวิทยาลัยต้องแก้ไหมครับ ก็ยังยังไม่มีแนวว่าจะต้องแก้หรือไม่แก้นะครับเพราะว่ามันต้องศึกษารายละเอียดนะครับ
อันนี้เป็นการแก้ปัญหาไปไปก่อนนะครับ
เกี่ยวเรื่องระยะเวลาในการบังคับใช้นะครับ

แต่ประกาศที่ออกมาต้องยื่นทั้งหมดใช่ไหมครับ
ประกาศออกมานี่มีการกำหนดเอาไว้ว่า
คำว่าผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงนี้ตามกฎหมายนะครับผม

เอ๊ะคำว่าผู้กำหนดสูงเนี่ยเอ่อ

มีอำนาจมีหน้าที่มีอะไรต่างไหม
อย่างนี้ก็มีการคุยกันในประเด็นพวกนี้

แล้วก็ตกผลึกกันว่าตำแหน่งไหนบ้างนะคะ

แล้วในอดีตก็เคยมีเหตุการณ์แล้วว่า
ยังไม่ได้มีสารตัดสินหรอกว่าผิดจริงหรือไม่จริง
แต่ถ้าหากว่าถูกออกหมายหรือว่ามีความผิดเป็นผู้ต้องหาก็ต้องถูกสละสมณเพศ
ซึ่งทางสงฆ์เองก็บอกว่าอยากให้เข้าใจตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
รวมถึงหลายคนก็บอกว่าโอ้โหแบบนี้นี่ถ้าคณะกรรมการต่างๆของสภามหาวิทยาลัยลาออก
เด็กที่จบกว่า ยี่สิบสาม สถาบันจะจบมาใครจะรับรองปริญญา
เพราะว่าต้องใช้คณะกรรมการนี้ในการรับรองคือปัญหาเยอะมาก
แต่ก็มีอีกหนึ่งฝั่งอีกหนึ่งความคิดเห็นเหมือนกันนะคะ
นางสาวพักขออนจันทรคณารองเลขาธิการคณะกรรมการภาคีเครือข่าย
ต่อต้านการทุจริตคอรัปชันของชาติ หรือว่าพตช.
ยื่นหนังสือถึงประธานปปชเป็นการให้กำลังใจ
แล้วก็บอกว่าอยากจะให้คงประกาศปปชเรื่องนี้เอาไว้

พตชได้รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการใช้อำนาจหน้าที่
โดยมิชอบของอธิการบดี รองอธิการบดี นายก
และกรรมการสภามหาวิทยาลัยจำนวนนึง
ว่ามีการทุจริตคอรัปชั่นงบประมาณแผ่นดินจริง
บางคนก็ฐานะร่ำรวยผิดปกติ
เพราะว่าตำแหน่งนี้มันสามารถหาประโยชน์ได้
ให้ได้ทั้งคุณแล้วก็ให้ได้ทั้งโทษด้วยนะคะ
ซึ่งคือมันก็เป็นความคิดเห็นออกไปทางสองฝ่ายค่ะ

มีความลับอะไรเหรอหรือว่าทำอะไรผิดไว้เหรอ

มันไม่ใช่ว่าจะต้องมีเรื่องที่ทำผิดปกปิดเอาไว้
แต่บางทีถ้าเกิดมันพลาดเนี่ยมันไม่คุ้มเสีย